อยู่บริเวณด้านข้างศาลใช่นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
อยากจะรู้ความรู้สึกของประชาชนในแต่ละพื้นที่
ที่เขารอฟังคำตัดสินคดีประวัติศาสตร์ในวันนี้

เช้าวันนี้เนี่ยแน่นอนก็จับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
แต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่มีความวุ่นวาย

เราไปติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ

และอีกไม่กี่ชั่วโมงประชาชนชาวไทย
จะได้รับฟังคำตัดสินคดีประวัติศาสตร์
โครงการรับจำนำข้าวแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับชาวเมืองปัตตานีแห่งนี้
ถึงแม้ที่นี่จะมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับ
แต่ตลอดสองปีหกเดือนที่ผ่านมา

รับฟังและติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ
บรรยากาศที่สภากาแฟภายในอำเภอเมืองปัตตานีเช้าวันนี้
คักเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับ
แต่ประเด็นที่ชาวบ้านหลายคนของที่นี่จับกลุ่มพูดคุยกัน
หนีไม่พ้นเรื่องของคำพิพากษาในคดีโครงการรับจำนำข้าว
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้เป็นวันตัดสินคดีแล้ว
โดยหลายคนต่างพูดคุยกันถึงเรื่องของคดีนี้

รูปแบบหรือทิศทางของคดีนี้จะออกมาในรูปแบบไหน
แต่ทุกคนเชื่อนะคะว่าสารจะพิพากษาคดีนี้ออกมาอย่างเป็นธรรม
ผมมีโอกาสนั่งพูดคุยกับชาวบ้านบอกนะครับว่า
หลายคนติดตามข่าวในคดีโครงการรับจำนำข้าวมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
ที่อายการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวยิ่งรักชินวัตรต่อสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
จนถึงวันนี้คือ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน
ที่เป็นวันตัดสินของคดีถือเป็นเวลากว่าสองปีหกเดือน
ที่ติดตามเฝ้ารอบทสรุปของคดีนี้มาโดยตลอด
เพราะเป็นคดีสำคัญและบุคคลที่ถูกกล่าวหา
เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย
เหนือจากสภากาแฟจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้นะครับ
ผมได้ตะเวนสำรวจสภากาแฟในจุดอื่นทั่วเมืองปัตตานี

บรรยากาศของที่นี่แม้ทุกคนจะออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ
แต่บางส่วนก็ต่างเฝ้ารอการติดตามรับฟังคำพิพากษาในวันนี้
เพราะถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่จะมีการชี้ชะตา
อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของเมืองไทย

ท่ามกลางการจับตามองของชาวไทยและต่างชาติ
เฝ้าติดตามข่าวของคดีนี้มาโดยตลอด
ซึ่งที่นี่ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
แต่เรื่องข่าวสารบ้านเมืองนั้นทุกคนก็ไม่พลาดที่จะติดตามข่าวนี้

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีบอกนะครับว่า
ขณะนี้ในพื้นที่ยังไม่มีรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชน
ที่จะออกมาต่อต้านหรือสนับสนุนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
รวมถึงยังไม่มีรายงานการขนคนเข้าไปให้กำลังใจที่กรุงเทพ
แต่อย่างไรก็ตามครับตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ได้สั่งกำชับให้ทุกโรงพักในพื้นที่
เตรียมความพร้อมกำลังประจนจุดในที่ตั้ง
และชุดสนับสนุนทั้งชุดปราบจราจนและชุดปฏิบัติการพิเศษ
ความพร้อมตลอดการเฝ้าฟังคำพิพากษา
ซึ่งหากเกิดเหตุไม่ปกติเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะสามารถเข้าปฏิบัติการได้ทันทีครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าบทสรุปของคดีนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
ฝ่ายความมั่นคงของที่นี่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีความเป็นกังวล
เพราะนี่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ที่แกนนำกลุ่มการเมืองต่างนั้นจะออกมาเคลื่อนไหวหลังมีคำพิพากษาครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ